ที่แสดงความอาลัยถึงในหลวงราชการที่เก้าแล้ว
เรื่องของการส่งต่อความดียังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในทุกจังหวัดนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูในแต่ละจังหวัดที่มีการทำความดีส่งต่อกันนะคะ
มีชาวบ้านกว่า ยี่สิบ คนที่ช่วยกันตำส้มตำแจกให้กับชาวบ้าน

ชาวบ้านเขาก็ช่วยกันตำส้มตำแจกฟรีให้กับประชาชนที่ผ่านไปมา
บริเวณหน้าวัดวังน้ำเย็นในอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองค่ะ
นางดวงรัฐสอดส่องวัย สี่สิบเจ็ด ปีบอกว่า
พระครูวิสุทธิพัฒนาวิชาญเจ้าอาวาสวัดวังน้ำเย็น
ได้บริจาคเงินให้ส่วนชาวบ้านก็ลงแรง

โดยใช้มะละกอกว่าสองร้อยกิโลกรัม
ข้าวเหนียวไก่ย่างก๋วยเตี๋ยวน้ำดื่ม
ซึ่งทั้งหมดทำแจกฟรีให้กับประชาชนที่สัญจรไปมาหนึ่งวัน
เพื่อเป็นการทำความดีถวายแด่พระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
ในฐานะประสบกรณิกรใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร
ส่วนที่ร้านทองแม่กิมล้วนสอง อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม
เจ้าของร้านเตรียมข้าวแกงสี่อย่าง
เพื่อเลี้ยงประชาชนที่สัญจรผ่านไปมา
บริเวณหน้าร้านเริ่มวันนี้เป็นวันแรกนะคะ

จนถึง ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ สามารถรองรับได้ สี่ร้อย จานต่อวัน
ถือเป็นการทำบุญถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
เช่นเดียวกันกับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านคุณญาติ
ที่ถนนสืบสิริอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
นางวิไลราชเจริญสุขเจ้าของร้านเนี่ยบอกว่า
ตัวเองและครอบครัวตั้งใจร่วมกันทำความดี
เพื่อถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยการเปิดร้านให้ประชาชนทั่วไปรับประทานก๋วยเตี๋ยวฟรี
แบบไม่อั้นสองวันซึ่งก็คือวันที่ยี่สิบสี่และยี่สิบห้าตุลาคมนี้ค่ะ
ส่วนที่จังหวัดระยองนะคะ ประชาชนต่างไปเข้าคิวต่อแถว
หน้าวัดน้ำคอกใหม่อำเภอเมืองระยอง
หลังนางประพัดศรกันทุกข์และเพื่อน
นำขนมบัวลอยน้ำอัดลมไปแจกจ่ายให้กับประชาชน
ได้รับประทานฟรีพร้อมแจกสติ๊กเกอร์คนละหนึ่งแผ่น
ใจความว่าฉันเกิดในรัชกาลที่เก้าพระผู้อยู่ในดวงใจ
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้

บริเวณสามแยกบ้านท่าเรือจ้างตำบลวังกระแจอำเภอเมือง
พ่อค้าแม่ค้าและร้านอาหารแผงลอยรถเข็นนับสิบร้าน
รวมตัวการทำอาหารหลายชนิดเลี้ยงประชาชนรับประทานฟรี
เป็นการทำความดีแบ่งปันเพื่อนมนุษย์
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยอาหารที่ทำไปจัดเลี้ยงก็มีทั้งก๋วยเตี๋ยว
ข้าวผัดส้มตำไก่ทอดไอศครีมขนมหวาน
แล้วก็อาหารประเภทยำอีกหลายชนิด
พ่อค้าแม่ค้าทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่า
สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทรงเสียสละปฏิบัติพระราชกรณียกิจ
เพื่อประชาชนชาวไทยมาตลอด เจ็ดสิบ ปี